หนึ่งคลิปเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เวลาขับรถแล้วชอบหัวร้อน
มีคนขับรถบิ๊กไบท์คนหนึ่ง
เขาขับปาดไปปาดมากับรถที่อยู่ด้านหลังเป็นรถยนต์
แล้วรถคันนี้เขามีกล้องติดอยู่หน้ารถเห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
ไปปาดมาจนได้เรื่องแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนตายและคนเจ็บคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เนี่ยฮะที่วงกลมนี่คือบิ๊กไบท์ ค่ะ
แปดโมงเช้ารถติดติดอยู่เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ
แล้วมีรถที่ติดกล้องเนี่ยวิ่งอยู่เลนขวาสุดแล้วบิ๊กไบท์
ขี่อยู่ข้างหน้า ดูคาติขับอยู่ข้างหน้า
ข้างจะเร็วนะครับจากนั้นรถที่ติดกล้องเนี่ยเร่งความเร็วขึ้นไป
ขับไล่หลังรถบิ๊กไบท์ไปนะฮะและดูเหมือนว่าคนขับบิ๊กไบท์จะไม่พอใจ
ที่มีรถขับไปจี้หลังแบบนี้ก็เลยพยายามเร่งเครื่องพุ่งไปข้างหน้า
เพื่อที่จะแบบหนีไปหนีไปนะครับแต่รถที่ติดกล้องเนี่ย
ความเร็วตามไปอย่างกระชั้นชิดจนทันนะครับพอบิ๊กไบท์วิ่งผ่าน
จักรยานยนต์อีกคันที่อยู่ด้านซ้ายก็หักหลบแล้วเข้าไปยังเลนซ้าย
ซึ่งเป็นเลนของรถจักรยานยนต์ซึ่งก็ถูกต้องแล้ว
ต้องวิ่งแบบนี้เพื่อถูกต้องตามกฎหมายรถที่ติดกล้อง
ก็ขับแซงบิ๊กไบท์คันนี้ไปเนี่ยจังหวะนี้นะฮะ
ขับแซงไปแล้วคุณผู้ชมดูตามไปด้วย

ครู่เดียวบิ๊กไบท์เร่งเครื่องขึ้นมาปาดหน้าอีกทีหนึ่ง

พร้อมกับยกมือเหมือนทำอะไรบางอย่างให้อะไรบางอย่างกลับมา

ที่ติดกล้องก็เบี่ยงตอนนี้กำลังจะเข้าช่องซ้ายเพื่อจะเลี้ยวซ้ายแล้ว
นึกว่าเรื่องจะจบคุณผู้ชมแต่มันไม่จบนะคุณผู้ชม

แล้วก็บิดเร่งเครื่องแซงขึ้นไปจังหวะนี้นะครับ

รถที่ติดกล้องก็พยายามจะเบี่ยงแล้วก็พยายามที่จะเลี้ยวเข้าไป

หน้าอีกครั้งหนึ่งแต่จังหวะเดียวกันเนี่ย

ไปเร่งเครื่องแล้วไปชนกับรถจักรยาน
ยนต์ของชาวบ้านที่ออกมาจากซอย นะฮะ มัน โอ้โห

จะปาดรถรถรถที่ติดกล้องอยู่เนี่ยแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็น

จากซอยพอดีจึงทำให้รถบิ๊ก

อย่างแรงแซงไปแล้ว
ครับปื้นเดียว แล้วก็ไป

จังหวะนี้ครับนะฮะหลังจากเกิดเหตุคนขับ
บิ๊กไบท์พอไปเจอทีหลังอ้าว

ชาติหมดสติอยู่บาดเจ็บสาหัสส่วนคนขับ

ชาวบ้านที่ขี่มาแล้วมีคนซ้อนเป็นผู้หญิงสูง
อายุทั้งคู่บาดเจ็บสาหัสและ
ก็นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนอีกคน
หนึ่งเสียชีวิตไปนะครับเหตุ
อันนี้เกิดขึ้นที่ถนนแม่ริมเสมิง

เรื่องนี้เตือนสติคนใช้รถใช้ถนนอย่า

จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องมีสติอย่าหัวร้อน

ยนต์ของชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง

เหตุเพราะว่าขับรถปาดไปปาดมา
กับรถที่ติดกล้องด้านหลังซึ่งรถ

นั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคู่กรณีได้

ปาดกันไปปาดกันมาบนท้องถนนน่ะนะคะ ก็ต้องขอ